เรื่องของกระบวนการสอบสวนผู้ต้องหา
ยังมีการทรมานผู้ต้องหาจริงหรือไม่
การทรมานผู้ต้องหาเนี่ยอดีตนะ
สมัยก่อนเนี่ยผมเชื่อว่ามี
เพราะว่าขนาดสมัยก่อนเนี่ย

คือคือมีอำนาจอะพูดตรงๆอะใช้ อำนาจ อ่าฮะ
แล้ว การตรวจสอบ
หรือสิทธิมนุษยชนเนี่ย
ไปไม่ถึงผมยอมรับว่าสมัยก่อนๆนี่มีแน่นอน

หนึ่งกล้องวงจรปิดก็มี

สมมติตำรวจเอามาสอบพอออกไปเนี่ย
เขาสามารถจะมาร้องเรียน

คนทำเดี๋ยวนี้ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยทำ

มันมีระบบการสอบสวนที่สามารถจะให้ผู้ต้องหาเนี่ย

หรือรับสารภาพได้เยอะแยะมากมายครับ
แต่ก็มีบางกลุ่มที่อาจจะทำนอกรู่นอกทางเนี่ย
เพราะว่าอยากจะได้ผลคำตอบเร็ว
ถ้าหน่วยงานไหนที่คิดดีทำเป็นระบบกระบวนการแล้วเนี่ย

ครับ เออ นะครับแต่ต้อง ยอมรับว่ามันก็มีบางกลุ่ม
บางคนเนี่ยชอบยังใช้ระบบนี้อยู่
ฝากเป็นอุทาหรณ์ให้กับเพื่อนข้าราชการตำรวจทุกคน
ดูไว้ให้เป็นตัวอย่างทำอะไร ที่ไม่ดีเนี่ยนะไม่มีทางที่จะพ้นไปได้เลย แล้วสิ่งที่ตามมามันเสียหาย แต่ว่านิ้วไหนไม่ดีก็ต้องตัด
ท่านผู้การเผยออกมาแต่ก่อนมีการทรมานผู้ต้องหา
แต่ตอนนี้ไม่น่าจะมีแล้วนะ

ครับสำหรับตำรวจฮะ คือจริงๆแล้วเนี่ยสมัยเนี่ยเขามีระบบการสอบสวนที่ทันสมัย
ครับ มีระบบการสอบสวนที่ใช้เทคโนโลยีมาช่วยเนี่ยมากมาย อือฮึ
มันไม่จำเป็นต้องมาทรมานหรือมาใช้ระบบที่ที่เราเห็นอยู่เนี่ย ครับ
มันมันล้าสมัยสมัยก่อนเนี่ยอาจจะมีเพราะว่าอำนาจรัฐหรืออำนาจเจ้าหน้าที่มันเยอะ
ประชาชนก็อาจจะมีไม่มีปากเสียง สมัยนี้มันทำไม่ได้ เพราะประชาชนมันเอ่อเทคโนโลยีหรือ ครับ
กระบวนการที่ตรวจสอบมันเยอะ ตำรวจเขาเลยไม่ค่อยทำกัน ครับ
ภูมิกับโจ้เนี่ยอายุเท่านี้ขึ้นมาเป็นภูมิกับเมือง
ซึ่งมันมันมันไม่ใช่อะคุณจะ คุณจะไวยังไงคุณก็ต้องไปอยู่โอ้โหเขาบอก
โรงพักเล็กๆก่อนวิธีการเข้ามาเนี่ยเขาอาจจะไม่ ไปสืบอะไรมา
ไปสืบทอดอะไรที่มาไม่ดีพอเข้ามาอยู่โรงพักใหญ่ๆเนี่ย
แต่มันยังมีคำว่าเออไม่เป็นไรไม่ต้องซ้อมผู้ต้องหาภายในโรงพักก็ได้
เฮาส์ ห้องมืด ห้องอะไรนะห้อง อะไรที่เขาเรียกกันเนี่ยมันเหมือนกับเป็น เป็นเรื่องสิ่งที่ไม่ดีอะ
สามารถจะเรียกคนที่เกี่ยวข้องหรือต้องสงสัยเนี่ย ไปทำการสอบสวนได้ก่อนเนี่ยสามวัน ครับ
ประเทศไทยเนี่ยข้อกฎหมายในการที่จะไม่ทรมานผู้ต้องหาเนี่ยเราไม่ได้ยึดโยงกับหลักสากลหลักกฎหมายสากล
ทำให้มีการเรียกร้องมาว่าตอนนี้เราควรจะเอากฎหมายสากลเอามาใช้ในกฎหมายเรื่องการสอบสวนในบ้านเราหรือเปล่าท่านรอง จริงจริง
จริงแล้วกฎหมายของเราในการไม่ไม่ให้ทรมานผู้ต้องหาหรือการสอบสวนได้ถูกต้องเนี่ยมันเป็นหลักสากลอยู่แล้ว
เพราะถ้าไม่เป็นหลักสากลเนี่ยต่างชาติเขาไม่เชื่อกระบวนการยุติธรรม เพราะกระบวนการสืบสวนสอบสวนเนี่ยบนเบื้องต้นของกระบวนการยุติธรรม
ดังนั้นทั่วโลกก็ไม่นับถือที่กระบวนการยุติธรรมเราก็ยังจับเขาลงฝรั่งกระทำความผิดเนี่ย เขาก็ยังต้องยอมรับ ครับ
แต่เพียงแต่ว่ามันมีส่วนน้อยเหลือเกินที่มันไปทำให้กระบวนการยุติธรรมและความน่าเชื่อถือของตำรวจเนี่ยเสียหาย
แต่หลักแล้วเนี่ยเราก็อยู่อยู่ในขบวนการของสากลอยู่นั่นแหละ
โดยมันยึดหลักสากลหมดเพราะถ้าไม่สากลเราจับฝรั่งหรือจับชาวต่างชาติมาลงโทษไม่ได้หรอก
ผู้การฮะประชาชนตาดำจะเชื่อคำตำรวจได้อย่างไรนะฮะ
เพราะว่ามันยังมีภาพของการที่ออกมาเป็นข่าวการทรมานผู้ต้องหาอยู่อีก
ท่านผู้การอยากจะบอกประชาชนตาดำยังไงบ้างฮะ
ตำรวจเนี่ยทั้งหมดมีสองแสนกว่าคน ถามว่าตำรวจ ส่วนใหญ่เป็นอย่างนี้ไหมไม่ได้เป็น ครับ
ครับ ตำรวจส่วนน้อยที่เป็นแต่ปรากฏว่าตำรวจเนี่ยใกล้ชิดประชาชนตำรวจเป็นคนที่ประชาชนสนใจ
แล้วเวลาเกิดอะไรนิดหน่อยๆเนี่ยเขาก็จะต้องพุ่งเป้ามาใช่ไหม
ดังนั้นสิ่งที่จะแก้ไขเนี่ยต้องอยู่ที่ผู้คำชา คนพวกที่ไม่ดีเนี่ยมันหมดไป
และทำยังไงที่ให้ประชาชนเชื่อมั่น มีคนบอกทำไมไม่ปฏิรูปตำรวจ องค์กรตำรวจ
ท่านเชื่อไหมว่าองค์กรตำรวจของเราระบบของเราเนี่ยดีหนึ่งในสี่ของโลกนะ โอ้ครับ
แต่ที่มันเสียหายนี่มันไม่ใช่เสียหายระบบ มันเสียหายที่คน คนของเราไงมันไม่เข้ากับระบบ โอ้
ครับ อย่างเช่นการแต่งตั้งโยกย้ายอย่างเงี้ย คุณไม่เอาแต่งหลักการที่ดีมาในการแต่งตั้งคนที่ทำงานดี
คนดีคุณไม่เอามาอยู่ไง คุณไม่เอาคนเอาคนไม่ดีมาอยู่เนี่ย
มันก็เกิดความเสียหายความเสียหายมันก็ไปกระทบกับประชาชน ครับ
ท่านผู้การพูดมาแบบนี้แต่ผมถามย้อนนิดนึงการแก้คนเนี่ยมันยากกว่าแก้อะไรในโลกนี้เลยนะฮะท่านผู้การ
ครับการแก้คนเนี่ยแก้ยากเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยนิสัยมันไม่เหมือนกันครับ
แต่การที่จะทำให้ ให้คนดีได้เนี่ยมันดีไม่ไม่หมดทุกคนไม่ได้หรอก
อย่างที่ในหลวงท่านตรัสไว้ว่า จะทำให้คนเลวเป็นคนดีได้ทุกคนไม่ได้
เราจะทำยังไงที่ให้คนเลวไม่มาปกครองคน
แล้วมันอยู่ที่ผู้บังคับบัญชา ถ้าผู้บังคับบัญชาดีผู้บังคับตรง หัวตรง หางก็ไม่กระดิก ครับ

ลูกน้องมันก็ไม่กล้าที่จะไปทำสิ่งในเสียหาย
เพราะถ้าเกิดทำเสียหายผู้ใหญ่ก็เอาตายแน่
สมัยผมเด็กๆนี่เรากลัวมาก เพราะผู้ใหญ่เขาดุมาก ครับ
จะเดินเข้าหาผู้กำกับเนี่ยนะถ้าผู้กำกับเรียกเนี่ยนะ
เหงื่อแทบ แสดงเหมือนเรามีความผิ ด ขนาดนั้นเลย
โอ้โหวันนี้ขอบคุณผู้การแต้มด้วยนะครับ
พลตำรวจตรีวิชัยสังวภัยท่านอดีตรองผู้บัญชาการ
ถือว่าเป็นข่าวใหญ่ข่าวโตในวงการเศรษฐกิจจริงนะฮะ
ท่านผู้การขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับสวัสดีครับ ครับ